วันนี้นะครับตรงกับวันที่หนึ่งกันยายน
ก็จะมีปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวนหรือราหูอมอาทิตย์พี่
ซึ่งจะส่งผลให้คนราศีสิงศ์นี่ป่วยเลย
นะฮะผู้ที่เกิดระหว่างสิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายน
แล้วก็ราศีกุมเนี่ยคือสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสี่มีนาคม
เฮ้ย จะ ใจร้อนอืม ใจร้อน
ต้องระวังอุบัติเหตุแล้วก็สุขภาพ
ซึ่งเฮ้ยตรงสุดเลยอะ

จะส่งผลประมาณหนึ่งสัปดาห์
เขาก็บอกว่าคนที่เกิดราศีสิงศ์
แล้วก็ราศีกุมคือราศีสิงศ์โดยระหว่างประมาณ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน
เนี่ยแล้วก็ราศีกุมสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสี่มีนาคมเนี่ย
ควรจะสวดมนต์ไหว้พระบทสุริยปภา

ส่วนราศีที่จะดีขึ้นคือ
อ่านได้ไหมได้ราศีเมษนะคะ
ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่เมษาจนถึงวันที่สิบสี่พฤษภา

วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเป็นถึงวันที่แปดธันวาคม
ดวงจะดีขึ้นประมาณการเดือนกันยาไปค่ะ
แต่ต้องระวังช่วงต้นเดือนนี้นะคะ
อาจจะมีความวุ่นวายใดเล็กน้อย

มากอาจารย์ ช้างอยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวถามเลย เอาละ
สวัสดีครับอาจารย์ช้างครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับต้อง
ต้องบอกก่อนว่ารายการนี้เนี่ย
ภาพแขกรับเชิญไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะฮะ

ภาพนี้อย่าเอาขึ้นนะครับเอาขอเป็นภาพนู้นนะครับ

ดูทำผมคล้ายๆกันแล้วเข้าไปทุกวันแล้วนะ

ยิ้มน้อยๆสิมดดำยิ้มน้อยๆ อาจารย์ช้างเดี๋ยวก่อนแล้วแล้วรูปที่จอ
ใหญ่นั่นคืออะไรผมอยากรู้อันนั้นน่ะเห็นบอก เห็น ว่าคุณส่งมาเองเหรอ ไม่ คือคือผมเนี่ย
คือถ้าบอกรูปเดิมเนี่ยพอไปติดปุ๊บคนก็มาหาว่าอาจารย์
ช้างชอบผู้หญิงหรือเปล่า ก็พยายามจะให้มันดูแมนขึ้น เออ
พอดีผมจะไปถ่ายปกหนังสืออันหนึ่ง
จะบ้าเหรอนั่นหนังสือแบบว่าปลุกเสือป่า
ว่าเป็นหนังสือหนังสือหนังสือเกี่ยวกับดวงเนี่ยนะฮะแต่ว่า ก็ก็ ฮะ

เออเออ อ่าถอดแว่นแล้วคนก็โอ้ตกใจกันใหญ่นะฮะ
เอาอย่างนี้เข้าเลยดีกว่าวันนี้หนึ่ง กันยายนเอามาเรื่องนี้ก่อน
หนึ่งกันยายน ซึ่งคุณบอกว่า เกี่ยวกับดวงดาราศาสตร์พอสมควร วันนี้ อ่า อืม
ก็เป็นเรื่องของสุริยุปราคานะครับ

เรื่องแรกก็คือว่าสุริยุปราคาเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในวันนี้นะฮะ
ว่ามันมีผลไปสัปดาห์หนึ่ง นะครับก็คือเริ่มจากวันนี้ไปถึงวันที่เจ็ดนะครับ
คนที่โดนหนักเนี่ยก็จะเป็นราศีสิงห์และก็ราศีที่ต้องระวัง
เรื่อง สุขภาพครับ คุณพระดำป่วยวันนี้ ป่วย

ไม่สบายหนักเลย ฉีดยาเพิ่งมา ไปฉีดยามาเลย

เมื่อวานไปงานวันเกิดเฮียชิวมาด้วยไงแฟนเก่าพี่ม้า
เฮ้ย บ้าพูดจาหมาหมา
นะครับแต่อะไรก็ต้องบอกว่าคือช่วงสัปดาห์นี้จริงๆมันมีผลมาก่อนหน้านี้แหละฮะนะครับ
แต่ว่าที่จะแรงๆก็คือหลังจากนี้ไปอีกเจ็ดวันนะครับดังนั้นก็ต้องฝากเตือนสองราศีนิดนึง
นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราแนะนำก็เป็นเป็นคาถาหลวงพ่อน้อยแหละก็คือคาถาสุริยะบัพพาจันทรบัพพาเนี่ย
ซึ่งที่ผมลงให้ไปเนี่ยเพราะเป็นคาถาที่เขาไว้ท่องเพื่อป้องกันภัยจากสุริยคราสและก็จันทคราส

นะครับจะออกจากบ้านจะเดินทางเนี่ยใครสองราศีนี้ก็ ท่องสักนิดหนึ่งนะครับเจ็ดวันต่อเนื่อง

จริงๆคนที่ดวงดีก็มีนะครับที่ดวงดีเนี่ย ก็คือราศีเมษแล้วก็ราศีพิจิกนะครับ
มีสาเหตุก็ตรงที่ว่า ดาวประจำราศีเนี่ยก็คือดาวอังคาร
ดาวอังคารเนี่ยเดินผิดปกติมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ
แต่ในเดือนนี้เนี่ยในช่วงปลายปลายเดือนกันยาเนี่ย
ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนสองราศีนี้เนี่ย
จะเริ่มเดินหน้าภาษาดวงเขาเรียกว่าเดินหน้าก็คือ เริ่มเคลื่อนที่แล้ว อืม
จากที่มันเลือกยักษ์อยู่เนี่ย ความเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าความสำเร็จ
นะครับผมว่าพลังของคนสองราศีนี้ก็จะยิ่งมีเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เป็นสิ่งที่ดีเพราะมันเป็นเพราะว่าพิจิกกับเมษเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆผมเตือนบ่อยนะฮะ มันมีอะไรก็ทำไม อืม
พวกนี้โดนบ่อยแต่มันมีสาเหตุมาจากว่าดาวประจำตัวไม่ค่อยมีพลัง
แต่ว่าฝากนิดนึงคือช่วงที่มันเปลี่ยนเนี่ยช่วง transfer เนี่ย ภาษาดวงเขาเรียกว่าดาวถีบ
นะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงต้นต้นเดือนเนี่ยให้ระมัดระวังนิดหน่อย
ก็ต้องระวังนิดนึงแต่พอกลางเดือนไปแล้วเนี่ย

แล้วก็ มีโอกาสมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเยอะครับ
อย่างนั้นอย่างนั้นช่วงต้นต้นเดือนนี้ไปทำหน้าอะไรอย่างนี้ได้ไหม
จะไปทำหน้ามันอยู่ที่เงินแล้วก็ความพร้อมค่ะค่ะ ทำทำหน้า
ทำหน้าไม่ต้องรอดาวอังคารครับไปได้ทุกวันเลยครับ เอาอย่างนี้ครับ
แน่นอนว่าคนที่น่าเป็นห่วงคือราศีสิงศ์แล้วก็ราศีกุม นอกจาก อืม ใช่ครับ
มันจะมีเอฟเฟคไปแค่อาทิตย์เดียวเหรอพี่ช้าง คือคือจริงๆอะมันคือทั้งเดือนแต่ว่าคือเดือนนี้มันเป็น
ผมใช้คำว่าเป็นเดือนแห่งอุปราคาก็คือมีทั้งสุริยุปราคาด้วย
เดี๋ยวจะมีจันทรุปราคาอีกตอนวันที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด กันยา ดังนั้นเนี่ย อืม
พอมันมีอย่างหนึ่งก็มีผลเจ็ดวัน มีสองอย่างมีผลสิบสี่วันก็ซัดไปครึ่งเดือนแหละ
อืม อืมมันก็เลยถือว่าเป็นเดือนที่ต้องระวังแต่ว่าผมว่าช่วงที่แรงจริงก็คือในช่วงต้นเดือนเนี่ยมากกว่านะครับ
ที่ไม่คาดอะไรที่ไม่เคยทำอย่าไปทำ อืม
คือถ้ามีอะไรมาโดนใจช่วงนี้เดี๋ยวฉันลองเลี้ยวไปทางนู้นนี้

สิ่งที่มีความเสี่ยงมากๆควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ

ก็อย่างที่บอกนะครับคือพอมันดาวมันดับปุ๊บเนี่ย
อารมณ์คนจะแปรปรวนนะครับ ขึ้นขึ้น
นางเป็นนางเป็นนางเป็นอยู่อารมณ์แปรปรวนนางเป็นอยู่ นะครับดังนั้นเนี่ย
ช่วงเนี้ยก็ต้อง คือคนใกล้ตัวครับต้องต้องเข้าใจ ไม่รู้ตัว
บางทีเราไม่ได้เกิดคนฟังว่าฉันไม่ได้เกิดสองราศีนี้

เราจะได้ไม่ โกรธเขา ครับ เมื่อกี้ นี้ฮะอาจารย์ช้าง มดดำอะครับ
ช่างทำผมเนี่ยทำผมผิดแสกนิดนึง
ไล่เขาออกแล้วเอาช่างคนใหม่มาทำเลย
อย่างนั้นเลยเมื่อกี้ เนี่ย นี่ เรื่องจริง โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอ ฮะ
เขา เป็นคนร้ายขนาดนั้นเลยฮะ ผมงงเลยอะ จริงๆอุ้ย
โรคจิตมันอยู่ สาบานไหมอะคุณทำ
คุณไล่เขาออกไปจริงๆเมื่อกี้ หนุ่มเธอนี่อีแวงอีชั่วเหมือนกันเนอะ

พี่ออกไปเอาคนนี้มาแทนทำ

เห็นบอกว่าเข้าซ่วมไม่กดน้ำด้วย
เพราะฉะนั้นสองราศีนี้ก็ต้องระวังแหละ

เอาว่าช่วงพีคเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้นิดนึง
แล้วก็หลังจากนี้ไปอีกประมาณเจ็ดวันนะครับก็ก็

ฉะนั้นเนี่ยเวลาไปไหว้เนี่ยก็

อ๋อ อ่านะครับพระนอนพระพุทธรูปปางไสยาสน์เนี่ย
นะครับ ก็จะมีที่สวยงามมากในเมืองไทย ครับครับ

นะฮะซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเยอะแต่คนไทยไม่ได้ไป

ก็ตั้งใจนะครับในเรื่องของการไป

เป็นผู้ซึ่งฝากพระราหูได้

แน่นอนก็อย่างที่บอกพี่ช้างบอก

เรื่องสามีภรรยาทะเลาะกัน
ต้องบอกว่าช่วงนี้เรื่องที่ไม่น่าเกิด

เรื่องที่บางอย่างมันเคยถูกปิดบัง
เป็นความลับมันก็จะถูกเปิดเผยขึ้นมา

เดือนนี้เนี่ย มันจะมีพวก

ก็จะค่อยเริ่มดีขึ้นนะครับ

ในวงการภัยธรรมชาติก็ยังแรงอย่างต่อเนื่อง

เกิดขึ้นที่ฟอร์โมโต้อีกนะฮะดังนั้นเนี่ย

ราศีแรงๆนะครับ จริงๆนอกจากเมษกับกับครับ

พิจิกนะพิจิกกับเมษเนี่ยนะครับ

ไม่ใช่บอกว่าพอบอกว่าดีแล้วมันจะดีวันที่หนึ่งที่สองเลย

ถึงจะเริ่มมีข่าวดีเข้ามามากขึ้นครับ โอเค
อ๋อใจเย็นนะช่วงนี้ใจเย็น คุณอารมณ์ไม่ปกตินะ